มุณแค่ครบ
ท่านบิ๊กตาแคะน

กับคุณสุภาพคลี่ขจายคุณผู้ชมครับ

มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

แต่ว่าถูกทางโรงพยาบาลยึดพาสปอร์ตเอาไว้
บอกว่าต้องการจะใช้เป็นหลักประกันเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
แม้เรื่องนี้จบไปแล้วนะครับมีการเคลียร์กันไปมีการคืนพาสปอร์ตกันไป
แต่ว่าก็มีคำถามตามมาว่าโรงพยาบาลทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
แล้วแนวทางที่ใช้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบนี้ถูกต้องหรือไม่

ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

ใช่ครับเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะจบไปแล้วแต่ว่าอยากจะนำมาขีดเส้นใต้อีกทีหนึ่งว่า
เราจะปล่อยให้โรงพยาบาลเอกชน
คิดค่ารักษาพยาบาลกับผู้ป่วยเอาตามใจชอบ ขนาดนั้นได้เชียว
ข่าวนี้เนี่ย แพร่อยู่ในโลกออนไลน์แล้วมาเป็นหัวข่าว
เป็นข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ยแอดมิดหนึ่งคืนหนึ่งแสนเนี่ย
พยาบาลแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ยึดพาสปอร์ต นางสาว
ทรอย หลุยส์ รีเบคก้า เป็นชาวอังกฤษวัย สามสิบหก ปีที่กำลังตั้งครรภ์
ได้สามเดือน หลังจากที่ร่วมกิจกรรมฟูลมูนปาร์ตี้เธอมี
อาการเจ็บช่องคลอดและหน้ามืดเป็นลม ก็ได้ไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลบ้านดอนอินเตอร์ บ้านดอนอินเตอร์เนี่ยอยู่ที่
เกาะพงัน เมื่อวันที่เก้าธันวาที่ผ่านมานี่แหละ แล้วโรง
พยาบาลบ้านดอนอินเตอร์ก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรง
พยาบาลบ้านดอนอินเตอร์เกาะสมุย ซึ่งมันมีความพร้อม
กว่าเป็นโรงพยาบาลใหญ่กว่า ในวันรุ่งขึ้น ทีนี้ หลัง
จากรักษาแล้วแพทย์อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้ใน
วันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเวลาคิดเงิน โรงพยาบาล
เรียกค่ารักษาเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน สามพัน กับสาม
ร้อยสิบเก้า บาท แล้วยังแจ้งว่า ใช้สิทธิ์ประกันไม่
ได้เพราะว่าไม่ครอบคลุมคนท้อง ฉะนั้นเธอต้องชำระค่า
รักษาทั้งหมด แต่คนไข้เนี่ยบอกเงินไม่พอจ่าย ขอลด
หย่อนได้ไหม เบื้องต้นเนี่ยมีอยู่แค่สองหมื่น แล้วก็บอก
ว่า พร้อมจะให้พาสปอร์ตไว้ แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ของ
โรงพยาบาลคนหนึ่งแจ้งบอกว่า ถ้าหากชำระไม่ครบทั้ง
หมด จะต้องยึดพาสปอร์ตและถูกแจ้งความดำเนินคดี
โดยคนไข้สาวชาวอังกฤษมีกำหนดจะเดินทางกลับประเทศ
ในวันที่สิบเอ็ดธันวาวันรุ่งขึ้น แต่ว่าก็ไปไม่ได้จนกว่า
จะมีเงินมาชำระค่ารักษาทั้งหมด เพื่อนคนไทยเนี่ย เห็น
อย่างนี้เข้าก็ไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจท่องเที่ยว
เกาะสมุย ว่าเขาเดินทางมาท่องเที่ยวกับครอบครัวในเกาะ
พงันเพราะไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาล ล่าสุดเนี่ย นาง
จันทรรัตนสุวรรณประธานบริหารโรงพยาบาลบ้านดอนอินเตอร์บอก
ว่าคนไข้รายนี้ เข้ามารักษาตัวด้วยอาการมีเลือดออกใน
ช่องคลอดเป็นเวลาสองวัน เพราะมีอาการหน้ามืด เธอตั้งครรภ์
มาได้สิบสัปดาห์แล้ว แพทย์เฉพาะทางที่ตรวจรักษาก็เป็น
ห่วงเรื่องผลข้างเคียงทางสูติกรรม ก็ให้ทำการตรวจอัลตรา
ซาวนี่ แล้วได้สรุปการวินิจฉัยว่าเป็นภาวะแท้งคุกคาม
จากการรักษาไม่พบภาวะแทรกซ้อนก็ให้คนไข้กลับบ้านได้ ค่ารักษาแสนกว่าบาทอย่างที่ว่า
แล้วประกันก็ไม่ครอบคลุม คุยกันไปคุยกันมาเนี่ย ลดให้ครึ่งหนึ่ง จากแสนกว่าเหลือห้าหมื่น คนไข้บอกว่า
ฉันมีเงินอยู่แค่สองหมื่นเท่านั้นน่ะโรงพยาบาลก็บอก
ว่างั้นสองหมื่นก็เอามาก่อนอีกสามหมื่นเนี่ยให้มาจ่ายวันหลัง และ
ให้ยึดพาสปอร์ตไว้ เพราะไม่มั่นใจว่าคนไข้จะกลับมาหรือ
ปล่า ก็ยอมรับว่า เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลเนี่ยสื่อสารกับคน
ไข้คลาดเคลื่อนเรื่องประกันค่ารักษาไม่ครอบคลุม ทีนี้ เรื่อง
ก็จบอยู่ตรงแค่นั้น อย่างไรก็ตามโรงพยาบาลจะให้เจ้า
หน้าที่มาขอโทษคนไข้พร้อมคืนค่าใช้จ่าย สองหมื่น บาท รวม
ทั้งพาสปอร์ตแก่คนไข้ อ้าวนี่ก็แปลว่า ค่ารักษาพยาบาลเนี่ย
ประกันเขาสามารถครอบคลุมได้ตอนแรกนี่ไม่รู้สื่อสารกัน
ยังไงว่าครอบคลุมไม่ได้ ปัญหาก็คือว่า เรื่องนี้อธิบดี
กรมสนับสนุนบริการ สุขภาพเนี่ยคุณหมอวิสิตตั้งธนภาพรเนี่ย
บอกว่าถ้าผู้ป่วยไม่มีเงินค่ารักษาพยาบาลจริงก็ต้อง
ดำเนินการฟ้องร้องตามกฎหมายแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปยึด
พาสปอร์ตคนไข้ และถ้าผู้เสียหายมีการร้องเรียนมาทาง
กระทรวงก็จะดำเนินการสอบสวนด้านจริยธรรม ผู้ประกอบกิจ
การสถานพยาบาลเพื่อกำหนดบทลงโทษต่อไป เรื่องนี้ควรจะ
วิเคราะห์ยังไงล่ะครับ หนึ่งค่ารักษาหนึ่งแสนกว่าบาทเนี่ย
บอกว่าไม่มีแต่ว่าพอต่อรองไปต่อรองมาลดครึ่งหนึ่ง
เหลือห้าหมื่น คำถามก็คือว่าถ้าเขามีตั้งแต่ตอนแรก
เขาก็ต้องจ่ายทันทีแสนกว่าบาท แล้วแล้วมาตรฐานของการ
รักษาค่ารักษาอยู่ตรงไหนครับ จากแสนกว่าลดลงมาครึ่ง
เหลือห้าหมื่นแปลว่าอะไรครับ เรื่องที่สอง ข่าวเนี้ยถ้ามันแพร่
ออกไปเนี่ย มันกระทบต่อระบบสาธารณสุขการรักษาพยาบาลของ
นักท่องเที่ยวบ้านเราไหมล่ะครับ ทำไมมันแพงถึงขนาดนั้น
ประกันก็ใช้ไม่ได้ด้วยทั้งทั้งที่เขาทำประกันมา กว่าจะถ้า
ไม่มีเรื่องเกิดขึ้น ก็ไม่รู้หรอกครับ ว่า ไปสื่อสารกัน
ยังไงถึงใช้ประกันไม่ได้เรื่องที่สอง เรื่องที่สาม เรื่องนี้
ถึงแม้จะเป็นข่าวกับต่างประเทศ กับคนที่มาท่องเที่ยวและ
จบไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ยังคิดกันต่อก็คือว่า เรื่องนี้จำ
ได้ไหมครับเคยเป็นข่าวมาเมื่อสองปีกว่าตอนรัฐบาลเนี่ยตอน
คอสชเข้ามาเนี่ย มีการพูดกันมากเหลือเกินว่าค่ารักษา
โรงพยาบาลเอกชนในบ้านเราเวลานี้แพงเกินเหตุ แพงนั้นแพง
แน่เพราะโรงพยาบาลเอกชนเขาอำนวยความสะดวกห้องหับเขาดี
ค่าบริการก็ดีเข้าไปข้างล่างมีเปียโนเล่นให้ฟัง ทุกสิ่ง
ทุกอย่างอำนวยความสะดวกให้แพงแน่แต่ที่เขาบ่นกันคือมัน
แพงเกินเหตุ ค่ารักษาแพงเกินเหตุค่ายาแพงเกินเหตุค่า
ห้องแพงเกินเหตุค่าบริการแพงเกินเหตุ แพงผิดปกติ แล้ว
เขาก็บอกว่าเอ้า มันเป็นการแข่งขันเสรี ถ้าโรงพยาบาลแห่ง
ไหนที่คุณไปรักษามันแพงเกินเหตุ ก็ไปโรงอื่นสิ แต่สิ่ง
ที่เกิดขึ้นก็คือว่าโรงพยาบาลเอกชนโรงอื่นก็ขยับ
ราคาแพงเกินเหตุด้วยกันทั้งนั้น ถัดมาเราก็พบว่าอ๋อเขา
หัวกันเหรอ แล้วสิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่า โรงพยาบาลเนี่ย
เขาควบรวมกิจกรรมกันกิจการกัน โรงพยาบาลใหญ่ๆไปไล่ซื้อโรง
พยาบาลขนาดกลางที่นั่นที่นี่ แล้วรวมเป็นเครือเดียวกัน
เวลารวมเป็นเครือเดียวกันค่ารักษาพยาบาลก็ ก็ออกมาใกล้
เคียงกันสิครับ พูดง่ายๆก็คือว่า ไปตรงไหนก็หนีเสือป่า
จระเข้เพราะแพงหมด แพงเกินเหตุหมด มีคนบอกว่า กิจการโรง
พยาบาลเนี่ยไม่ควรจะเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไม่ควร
เอาเข้าตลาดหุ้น เพราะคุณบริหารมุ่งหวังจะทำกำไร ไม่คำ
นึงถึงจริยธรรม ไม่คำนึงถึงคุณธรรม จริงอยู่ครับ
คนป่วยมีทางเลือกเพราะโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมีเยอะแยะ
แต่ว่าก็เหมือนกันหมด
เรื่องนี้เคยเป็นข่าวเกิดขึ้น จำได้ว่านายกรัฐมนตรีพล
เอกประยุทธ์นี่แหละ ได้สั่งการ ไปทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
หราศุกร์คนเก่าคุณหมอรัชตะตอนที่มาเป็นรัฐมนตรีใหม่
คุณหมอรัชตาก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งมีเจ้า
หน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุข มีเจ้าหน้าที่ของ ฝ่ายที่เกี่ยว
ข้องสสส มีเจ้าหน้าที่ของแพทยสภามีตัวแทนของโรง
พยาบาลเอกชนมีตัวแทนของภาคเอกชนประชาชนนี่แหละที่
เป็นตัวแทนเข้าไปด้วยสองสามคน ก็หยิบเอาเรื่องนี้มา
คุยกันว่า มันจะทำยังไงได้บ้าง ที่จะไม่ปล่อยให้ลง
พยาบาลเอกชนคิดค่ารักษาพยาบาลแพงเกินเหตุ อย่างที่เป็น
อยู่ ประชุมกันสองสามรอบ ตอนนั้นก็พูดกันว่าโอ้โหไป
สำรวจกันค่ายา ค่ายาจากซื้อธรรมดาข้างนอก กับขายใน
โรงพยาบาลเนี่ย แพงกว่ากันเป็นร้อยร้อยเท่า เป็นร้อยร้อย
เท่านะครับแปลว่าซื้อข้างนอกบาทนึง จ่ายจากโรงพยาบาล

แล้วอย่างนี้แล้วจะทำยังไง คิดกันใหญ่เลยว่าจะทำ
ยังไงจะออกแบบยังไงจะต้องเข้าไปตรวจ ว่ายาควรจะ
ขายได้กำไรเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ การตรวจรักษาหมอควร
จะต้องคิดแต่ละเคสยังไงคิดกันใหญ่เลยครับเพื่อจะ
การกระทรวงสาธารณสุข เดี๋ยวนี้เรื่องนี้เงียบไปแล้วครับ กรรม
การชุดนี้เลิกไปมั้งแล้ว คงจะเลิกไปแล้วล่ะครับเพราะไม่
มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย วูบวาบกันอยู่ พักเดียว ทำท่า
จะเห็นความหวังว่าเอาละ จากนี้ไปภาคราชการเขาจะไม่นิ่งดู
ได้นะ เขาจะไม่ปล่อยให้รัฐให้ โรงพยาบาลเอกชนโขกสับโขก
ได้โขกเอากันแล้วนะ แต่ว่าสุดท้ายก็เหลวครับเรื่องเงียบ
ไปแล้วครับ มีคนบอกว่าอิทธิฤทธิ์ของโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย
ซึ่งส่วนหนึ่งก็ไปนั่งเป็นกรรมการแพทยสภาด้วยเนี่ย อิทธิฤทธิ
เขา เขายิ่งใหญ่ไหมล่ะครับ สุดท้ายขึ้นมาเรื่องก็เงียบ โรงพยาบาล
เอกชนก็ก็เหมือนเดิม ไอแขกไปให้หมอแลบลิ้นปลิ้นตาดู
หนสองหน ไปจ่ายยาคิดโน่นคิดนี่ สามพัน กว่าบาทกลับบ้าน ลักษณะ
อย่างนี้แล้วแล้วยังไงล่ะครับ ฉะนั้นหยิบเรื่องนี้มาพูดเพื่อจะ
บอกว่าการเดินหน้าเพื่อที่จะเอาจริงเอาจังกับการกำหนดเรื่อง
ค่ารักษาพยาบาล ของโรงพยาบาลเอกชนค่าห้องค่ารักษาค่าบริการ
ค่ายาทั้งหลายเนี่ย เราควรจะเอายังไงกันต่อ รัฐบาล จะยอม
ปล่อยไปอย่างนี้หรือว่ายอมแพ้ นี่คือคำถามจากประชาชนที่
เห็นบินมาป่วยหนักกว่าเดิมอีกนะฮะ หาเงินจ่ายลำบากทีเดียว เออมัน ก็นี่คือ
มันหนักมากแล้วครับ เดี๋ยวนี้มันหนักมากหนักไปเกือบทุกแห่งอะ ครับ
คนก็บอกบ่นทำไมโรงพยาบาลเอกชนเขาเขาไม่ได้ไปบังคับขู่เข็นให้คุณไปนี่
แต่ว่าคนเขาก็ไม่เขาก็ไปที่ไหนก็เจอเหมือนกันหมด
ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะเราย้อนนึกถึงตัวเอง
เวลาเราจะไปต่างประเทศเราก็ต้องทำประกันไปก่อน แบบนี้ถูก
ทำให้เรามองไม่ค่อยเชื่อมั่นแล้ว ว่าเราจะโดนแบบนี้หรือเปล่า นั่นน่ะสิ
คือนักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเขาไปไหนก็คิดหลายอย่างนะ
ครับ อืมหนึ่งระบบรักษาพยาบาล ประเทศนั้นเป็นยังไงค่ะ
สองคุณภาพอาหารประเภทนั้นเป็นยังไง
สามระบบส่งต่อระบบส่งกลับเวลาเขาเกิดปัญหาขึ้นมีความพร้อมไหม
สี่เรื่องความปลอดภัยห้าเรื่องค่าห้องค่าโรงแรมเขาคิดหลายอย่าง
ครับ ได้ขอบคุณครับ ครับเอาละครับ ครับ
อีกหนึ่งเรื่องก็คือมาตรฐานของโรงพยาบาลระหว่างรัฐเอกชนเนี่ย
ถ้ามันเท่ากันทุกคนก็สามารถที่จะไปใช้บริการได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็เหมือนว่าจะส่งผลกระทบด้วยนะคะ
สำหรับภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวของไทยนะคะ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทาง